พูดถึงเรื่องของตัวเลขเอาสักหน่อยแล้วกันนะ
พรุ่งนี้ออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ไม่พูดถึงเรื่องของตัวเลขก็คงจะไม่ได้
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะว่าเอาว่าไม่มีมาฝากหรือเปล่า
เอาซะหน่อยละกันให้ไปดูเรื่องของต้นมะพร้าวแปลกหน่อย
คุณผู้ชมชาวบ้านรู้ก็ต้องแห่ไปกราบไหว้กันเหมือนเดิมแล้วครับ
เขามียอดลักษณะคล้ายกับเสียญพญานาคเหมือนกัน
คุณผู้ชมดูสิขึ้นแบบนี้เหมือนจริงนะ
มียอดคล้ายเสียญพญานาคอยู่ในสวนหลังบ้านของ
ดอนแวงไทยสงศ์อายุหกสิบสามปีครับ
บ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองหมู่สองบ้านดอนใหญ่
ตำบลกระเบื้องนอกอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชศรีมา
เจ้าของบ้านบอกว่าต้นมะพร้าวนี้มีความแปลกอยู่ที่ยอด
มันหงิกงอคดไปคดมารูปคล้ายกับเสียงพญานาค
ส่วนลำต้นนั้นเป็นปกตินะคือปกติแล้วมันจะสูงกว่านี้
แต่ทำไมอันนี้มันไม่สูงเหมือนมะพร้าวทั่วไปก็ไม่ทราบ
พอชาวบ้านทราบข่าวต่างก็พากันไปดูจุดทูปกราบไหว้เลยคุณผู้ชม

หลายคนเชื่อว่าน่าจะเป็นพญานาคมาสถิตอยู่ที่ต้นมะพร้าวต้นนี้
แล้วก็ให้โชคลาภแก่คนที่ไปกราบไหว้บูชา
แล้วก็ติดกันแล้วหลายงวดและงวดนี้เขาก็เห็นจากต้นนี้เหมือนกัน
คุณผู้ชมนอกจากที่ที่แรกของคุณทัศนัยคือที่โคราชไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ดิฉันพาไปที่ร้อยเอ็ดกันบ้าง
เขาเดินทางไปที่บ้านของนางไพรวันคำแสนโคตรอายุห้าสิบเก้าปี
นี่นี่ไม่ใช่นางไพรวันนะคะนี่คือเต่าค่ะนางไพรวันเป็นเจ้าของบ้าน
แต่บ้านเลขที่นี้อยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยที่หมู่เก้าบ้านภูเขาทองที่ตำบลคำพะอุงอำเภอโพชัย
เพราะอะไรเขาบอกว่ามีเต่านาตัวใหญ่เนี่ยคลานเข้ามาอยู่ในบ้าน
แล้วนางไพรวันเนี่ยนะคะก็ดูแลเลี้ยงเต่าเนี่ยไว้ตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมา
เต่าตัวนี้ค่ะ นี่อยู่กับน้องหมาด้วยนะดูเขาเป็นเพื่อนเล่นกันอย่างดีเลย
อันนี้แปลกใช่ไหม ไม่รู้ มันก็มันก็ เต่าบางตัวก็เป็นแบบนั้น
ฉันอาจจะไม่ได้สังเกตไงไม่รู้เขาคาดว่าเต่าเนี่ยน่าจะมีอายุหลายสิบปี
ก็เลยตั้งชื่อเต่าตัวนี้ว่าปู่ดำค่ะคุณผู้ชม
ใช่ชาวบ้านเขาก็เอาดอกไม้เอาทูบเทียนเนี่ย

แต่เต่าเนี่ยมันก็คลานไม่หนีไปไหน
เจ้าของบ้านบอกว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะเอาปู่ดำไปปล่อยที่ฝ่ายน้ำล้นภูผาขาว
วเพื่อคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนี่ดูสิเขาโรยใหญ่เลย

ใครอยากรู้ตัวเลขผมพิมพ์ไว้ให้ในเฟซบุ๊คผมเรียบร้อยแล้ว

เดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดภาพนะมันมีจนจบไหม

ใครอยากรู้ว่าปู่เต่าให้เลขอะไรอะไรก็ไปดูในเฟซบุ๊คผมแล้วกัน

ผมพิมพ์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วชื่อเฟซบุ๊คทัศนัยโคตรทองนะครับ